ทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ
เข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐอยู่กับเราสองสาวผู้สร้างความบันเทิงเริงรมกันทุกวันเลยนะ
ก็เชอรี่เนี่ยแหละค่ะ เจอกันเป็นประจำทุกเช้านะคะ แล้วก็อย่าลืมทักทายผ่าน ไลน์ Official หน้าจอนะคะ
ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรค่ะหรือว่าวันนี้สิ้นเดือนแล้ว
จะไปแฮปปี้ล้านลาที่ไหนนะคะก็บอกเก่าเล่าสิบกับเราได้นะคะ
แต่ว่าข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมถามดิฉันกันมามากมายคึกโครมกันซะละเกินนะคะ
สำหรับข่าวลือค่ะที่บอกว่าคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณเนี่ยค่ะ
วิวารอบสองค่ะซึ่งจริงข่าวก็คึกโครมมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ในช่วงกลางวันค่ะเพราะว่ามีเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะคะ
ก็ปล่อยข่าวมาเลยนะคะว่าแหล่งข่าวค่ะใช้คำนี้นะคะ ค่ะ
ระบุชัดนะคะว่าคุณเจนี่เทียนโพสุวรรณได้เลิกแต่งนะคะ
รอบสองกับหนุ่มนะคะมิกกี้นะคะ คือจริงก่อนหน้านี้มันมีข่าวมาแล้ว
ว่าคุณเจนนี่เนี่ยจะแต่งงานแล้วปรากฏว่าเออก็ยังไม่ใช่
กลายเป็นว่าน้องสาวเจนนี่ต่างหากที่จะแต่งงานแล้วมาคราวนี้ก็กลายเป็นอีกว่าเจนนี่นี่แหละที่จะแต่ง
ก็เป็นภาพเนี่ยค่ะจริงแล้วคือก่อนหน้านี้ค่ะตามภาพที่เห็นเนี่ย
ซึ่งคุณเจนี่เนี่ยค่ะไปงานนะคะแล้วก็คุณมิกกี้ไปให้กำลังใจพร้อมกับครอบครัวเลย
แล้วก็วันนั้นเนี่ยค่ะนักข่าวทั้งหลายก็ไปถามนะคะคุณเจนี่
ถ้าใครติดตามข่าวบันเทิงโดยตลอดก็จะทราบนะคะว่าคุณเจนี่นั้นไม่ตอบ

แต่ก็ยิ้มมีความสุขแล้วก็มีภาพ
คุณมิกกี้ซึ่งใส่ พี่ที่ใส่แว่นในพี่ใหม่รัชดาช่างผมนะคะ
คนที่เสื้อขาวใส่หมวกใช่นะคะใส่หมวก

เนี่ยคุณอันนี้ย้ำว่าขีดเส้นใต้นะคะว่าข่าวลือค่ะ
ว่าคุณเจนนี่จะแต่งงานในวันที่สิบแปดตุลาคมค่ะ

แต่เช็คไปแล้วก็เห็นเหมือนบอกว่าอาจจะเปลี่ยนที่นะคะ
จัดที่กรุงเทพก่อนแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ
ซึ่งนะคะดิฉันก็สอบถามคือเอาพูดตรง

โทรหาคุณแม่นะคะมีบางสื่อโทรหาคุณแม่ของคุณเจนี่
บอกว่าแม่ติดธุระอยู่แม่ไม่รู้ไปถามเขาเอง
แต่เอาจริงนะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไม่จริง

ใช่นะคะแล้วเราก็ไม่หยุดแค่นั้นค่ะ

ก็ขูดเผือกขึ้นมาแล้วนะคะ
ไทยรัฐออนไลน์ค่ะโทรไปถามคุณมิกกี้นะคะ
อารภาษณป้อมเพชรนะคะฝ่ายชายค่ะ
เจ้าตัวไม่ได้ปฏิเสธค่ะแล้วก็ตอบแบบว่า
เอ้าพี่ทำไมแบบไทยรัฐรู้เยอะกว่าผมอีกนะครับเนี่ย

พี่เอาเป็นว่าวันต่อวันละกันไม่ได้ปฏิเสธนะคะ
ไม่จบค่ะความพยายามของเรานะคะก็มีไลน์
มีคนแหล่งข่าวนี่แหละค่ะนักข่าวรู้จักคุณแม่
ของคุณนิกกี้ไลน์ไปถาม
คุณแม่ก็ตอบว่าโอ้โน

คุณแม่เขาเรียนต่างประเทศเขาเป็นดรนะคะ
คุณแม่ก็บอกว่าติดประชุมอยู่ไม่อยากตอบนะคะ
คือดูทุกคนเหมือนแบบว่าน้ำท่วมปากกันหมดเลย
คือพูดมากก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าพวกเราก็อยากรู้มาก

รบกวนนะคะบอกนิดนึงอยากรู้

เพื่อนดารานะคะดาราสาวจอค่ะ
เขาได้วันที่ไปตัดชุดวิวาเรียบร้อยแล้ว

เขาบอกว่าโอ๊ยพี่เขาแต่งเขามีแพลนจะแต่งตั้งนานแล้ว

ฉันว่าน่าจะประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

คุณเจนนี่อาจจะมีงานอีเวนต์ออกนะคะคุณผู้ชมค่ะ